พระลูกวัดวัดอ่าวลึกเหนือที่กระบี่อะค่ะ
ท่านขึ้นไปบนต้นไม้ต้นไม้สูงนะคะ
สี่เมตรกว่าได้ไปตัดกิ่งไม้ ครับ
แล้วท่านพลาดค่ะขาเนี่ยร่วงไปติดอยู่ที่ง่ามหมา
อ่า แล้วติดอยู่แบบนั้นสามชั่วโมงกว่า
ต้องให้กู้ภัยมาช่วยค่ะคือท่านก็หมดแรงอยู่บนต้นไม้แล้วอะค่ะ
แล้วไม่ได้ช่วยลงมาง่ายนะคะกว่า จะช่วยลงมาได้ก็เป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันครับ
พระสันติคงเรืองพระลูกวัดวัดอ่าวลึกเหนือค่ะ
ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ขาที่ติดอยู่คือสองข้างเลยนะคะ
เป็นง่ามของต้นไม้สูงสี่เมตรกว่า
หมดแรงขยับตัวไม่ได้เลยก็ต้องเอาเชือกไปผูกที่ต้นไม้ด้านบน
แล้วเอาเชือกมาผูกที่ตัวพระสันติแล้วค่อยดึงขึ้น
เพื่อให้ตัวของพระสันติลอยขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยค่อยนำตัวลงมา ครับ
ไม่ง่ายนะคะพระสันติท่านก็น้ำหนักตัวเยอะ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่ากู้ภัยจะช่วยเหลือลงมาได้ท่านก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรค่ะ
อืมแต่เพลียไปเลยอะอ่อนแรงมากเพราะว่ากว่าเจ้าหน้าที่จะมาช่วย
คือติดอยู่นานแล้ว สามชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ยาย
ก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลอ่าวลึก วันนี้พระสันติออกจากโรงพยาบาล
ก็มาเปิดใจว่าโอ้โหที่ไปติดอยู่บนนั้นเนี่ย คือเมื่อวาน
พระสันติกับพระลูกวัดอีกรูปนึงแล้วก็หลายรูปแหละค่ะ
ประมาณสักหกรูปได้ก็ช่วยกันปรับภูมิทัศน์ในวัดรอบวัด
เตรียมสถานที่ต้อนรับประชาชนที่จะเข้าวัดทำบุญในช่วงศาสตร์เดือนสิบนะคะ
พระรูปอื่นอื่นก็กระจายไปตามจุดต่างๆพระสันติบอกว่าท่านก็ขึ้นไปตัดกิ่งต้นไม้
ครับ นี่ต้นนี้ท่านชี้ให้ดูค่ะแต่พระอีกรูปก็รออยู่ข้างล่างนะ
อ่า ช่วยดูให้เพื่อความปลอดภัย พระสันติกำลังตัดกิ่งอยู่ด้านบน
กิ่งไม้มันดีดใส่ ท่านก็ตกใจแล้วเหมือนสะดุ้งแล้วพลาด ครับ
ขาตกลงไปในง่ามไม้ ท่านจุกเลยพยุงตัวขึ้นมาไม่ได้เลย อืม
เชือกที่มัดไว้ตอนแรกก็ขาดก็เลยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
เพราะตอนแรกก็มีมีเชือกอยู่ด้วยไงคะท่านก็พยายามดูเรื่องของความปลอดภัยให้ตัวเองแล้ว
แต่มันขาดเชือกขาด เลย ค้างอยู่บนนั้น เลยไปค้างอยู่ที่ ง่ามนี้ ทำอยู่ประจำคือคืออะไรคือว่าขึ้นได้ไรแบบนี้คือมีประสบการณ์อยู่มั้งแต่เจ็บ
ก็เจ็บไม่มา แต่ว่าอาการมันอยู่ข้างบนนู้นคือมันนานคือมันปุ้มกับเม็ด คือว่าให้ใจมันไก่โอ้มั่งเลยมั่งมันนาน
มันลาเป็นบทเรียนบอกกลางดอกไปก็คือ ไม่ประมาท
แต่ก็ไม่งั้นอันนี้ก็มันจะประมาณได้แต่มันพลาดนิดเดียว
ช่วยชีวิตผม แต่ก็ได้ให้ความ

ทุกด้านทุกหน่วยงานไม่ว่าประชาชนที่มาให้กำลังใจก็ดีนี่คือ
นี่นะคะพระสันติท่านก็ขอบคุณกู้ภัยขอบคุณทุกคนที่มาช่วยเหลือนะคะ

ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่เจ็บที่หน้าอกแต่ไม่ได้เจ็บมากนัก
แต่ท่านบอกว่าก็แหมบางคนก็ไปตำหนิท่านด้วยพี่อุ๋ย

ใช่เหรอขึ้นปีนต้นไม้ไปตัดกิ่งไม้

ก็เตรียมไว้เผื่อรับญาติโยมมาทำบุญ
ใช่พระท่านก็บอกว่าก็นี่ไงก็มาดูแลวัดดูแลวัดให้ดี
เผื่อญาติโยมมาจะได้เออสะดวกสบาย
ก็ไม่อยากเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอก
ก็ยังดีที่ไม่เป็นอะไรมากค่ะ